ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักความสัมพันธ์คนต่างเพศที่จืดจางกันไปบ้าง
จะกลับมาดีขึ้นคนรักหรือคู่ครองจะทำให้ชื่นใจ
คู่สามีภรรยาที่อยู่ห่างไกลกันจะได้กลับมากระชับรักหวานชื่นคืนสุข
สุขภาพไม่มีปัญหารุนแรงมีแค่ปวดหัวตัวร้อนขึ้นบ้าง
เจ็บปวดตั้งแต่ช่วงน่องลงไปถึงฝ่าเท้าแต่ไม่รุนแรง
แค่ใช้ชีวิตไม่ค่อยสะดวกเหมือนปกติเท่านั้น การเงิน
จะเพิ่มรายใช้จ่ายเพิ่มขึ้น มีการคบค้าสมาคมมิตรใหม่ต้องจ่ายเพิ่ม
รายรับไม่ค่อยมีการค้าขายทำธุรกิจตกต่ำลงไป
มีโอกาสผิดใจกับหุ้นส่วนเรื่องแบ่งปันผลประโยชน์แย่งลูกค้ากัน
การงานความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่นายจ้างเหมือนลิ้นกับฟัน
เข้าใกล้กันไม่เกิดผลดีต้องเดินทางไกลไปเกี่ยวกับธุรกิจการงาน
อาจนำความเดือดร้อนมาให้ไม่ควรว่ากล่าวตักเตือนใคร
แม้ทำไปด้วยใจปรารถนาดีก็ตาม ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพร
สำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์